ความคืบหน้าของช้างฮานาโกะกันบ้างนะคะ
เป็นประเด็นก่อนหน้านี้สำหรับชาวเน็ตที่เห็นรูป
บอกว่าโอ้เจ้าช้างฮานาโกะที่เป็นทูตสันถวไมตรีที่ไทยส่งไปยังญี่ปุ่นเนี่ย
อยู่ในกรงคอนกรีตคนเดียว
รู้สึกเหงาหรือเปล่ารู้สึกเศร้าหรือเปล่า

ทำให้ช้างฮานาโกะเนี่ยได้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ติดต่อไปยังลูกชาย
ของผู้ที่มอบช้างฮานาโกะนี้ให้กับญี่ปุ่น
ยืนยันนะคะว่าสวนสัตว์ญี่ปุ่นเนี่ยดูแลช้างฮานาโกะเป็นอย่างดี
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าคนไทยมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่น
ก็อยากจะสละเวลาให้ไปเยี่ยมช้างฮานาโกะกันบ้างนะคะ
หลังจากชาวเน็ตค่ะแชร์คลิปวิดีโอ
เผยสภาพความเป็นอยู่ของช้างฮานาโกะอายุ หกสิบแปด ปี
พร้อมแสดงความคิดเห็นถึงอาการเศร้าซึม

เนื่องจากต้องอยู่ในกรงคอนกรีตมาเกือบชั่วชีวิต
แล้วก็ได้เรียกร้องให้ช่วยเหลือช้างตัวนี้ค่ะ

ผู้ที่มอบช้างฮานาโกะนี้ให้กับประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ยืนยันว่าขณะนี้ช้างฮานาโกะอยู่ในสวนสัตว์
อิโนกาชิระกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
สุขภาพแข็งแรงดี มีการดูแลจากสัตวแพทย์ประจำตัวเป็นอย่างดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่เนื่องจากคุณยายฮานาโกะเนี่ยมีอายุมากนะคะ จึงไม่มีฟันที่จะกินอาหาร
ทางสวนสัตว์ก็เลยนำกล้วยแล้วก็ข้าวบดให้กินวันละประมาณ สองร้อย กิโลกรัมค่ะ
ฟังเสียงบุตรชายหน่อยนะครับ ผู้ที่มอบช้างฮานาโกะให้ญี่ปุ่นคุณชินเวศสารสารสารฮะ ค่ะ
บางเมืองอ่ะยังทำเป็นสัญลักษณ์ฮานาโกะเลยทางทางเท้าฝาท่องฝาท่อ
เพราะว่าเขาอยู่ญี่ปุ่นมาตั้งหกสิบเจ็ดปีแล้ว คนญี่ปุ่นรักมาก รู้จักทุกแทบจะ คนญี่ปุ่นนี่แทบจะเรียกได้ง่ายว่าเกือบครึ่งประเทศอะรู้จักฮานาโกะหมดอะบางเมืองอะยังทำเป็นสัญลักษณ์ฮานาโกะเลยไอ้ทางคงทางเท้า ฝาท่งฝาท่อ รถไฟใต้ดินบางเส้นทางก็ใช้ฮานาโกะโฆษณาเนี่ยเขาดังมากฮะ
เห็นด้วยเลยฮะ เพราะว่าตอนเด็กๆ ผมเคยอ่านการ์ตูนโดราเอมอนฉบับ comic เนี่ย ก็มีการพูดถึงช้างฮานาโกะไว้ด้วย ค่ะค่ะ อืม

ถูกต้องเลยซึ่งคุณชินเวศนี่กล่าวต่อนะครับว่าอยากให้คนไทยที่ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้ก็ไปกันเยอะมากอยู่แล้วเนี่ย
แวะไปเยี่ยมเยือนช้างฮานาโกะกันมากๆ เพื่อจะคลายความเหงาให้คุณยายหน่อย
เนื่องจากช้างตัวนี้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องฮะและมักจะเดินเข้าหาเมื่อได้ยินเสียงคนไทยพูดคุยกัน
ผมย้ำอีกทีหนึ่ง ช้างฮานาโกะอยู่ที่สวนสัตว์อิโนกาชิระกรุงโตเกียว ก็เมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นนี่แหละ นะฮะ ค่ะ
จะได้เจอหรือจะถามพนักงานโรงแรมต่างๆน่าจะชี้ทางไปถูกได้นะฮะ
เมื่อไปเที่ยวแล้วก็อย่าลืมไปพูดใกล้ๆ คุณยายฮานาโกะเดินหาฮะ เดินมาหาเสมอครับ ค่ะ ใช่
ส่วนช้างฮานาโกะเนี่ยนะคะร้อยเอกสมหวังสารสารก็ได้มอบให้กับประเทศญี่ปุ่นเมื่อ หกสิบเจ็ด ปีที่แล้ว
สมัยเกิดสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ เนื่องจากมีเด็กเป็นจำนวนมากเนี่ยสูญเสียครอบครัว
ด้วยความสงสารนะคะก็เลยได้นำช้างอายุสองปีไปมอบให้
เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจโดยใช้เงินทุนของตนเอง
รัฐบาลเป็นผู้ส่งให้ดังที่ปรากฏตามสื่อต่างๆ ซึ่งขณะนี้นะคะก็เป็นอย่างที่เห็นไปฮานาโกะก็เป็นที่รักของชาวญี่ปุ่น แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของคนที่นั่นไปแล้ว ซึ่งก็ไม่มีประโยชน์ที่จะนำกลับมายังประเทศไทย ฮะ
ถูกต้องเลยแล้วก็ไม่มีประโยชน์ที่จะไม่มีเหตุผลพอที่จะส่งคืนธรรมชาติ
ตามที่หลายคนเรียกร้องผ่านอินเทอร์เน็ตไป เพราะว่า ช้างได้ถูกเลี้ยงด้วยมนุษย์มานานขนาดนี้ ค่ะ
ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับธรรมชาติได้แล้วนะครับ ฟันเฟินไม่มีแล้วต้องกินอาหารบดที่มนุษย์ทำให้เสมอเลย ค่ะ
อันนี้แก้ข่าวอีกทีหนึ่งเป็นช้างที่เกิดจากการสนับสนุนด้วยทุนส่วนตัวนะฮะ

ไม่ใช่ช้างทูตสันธวไมตรีดังที่เสนอเป็นข่าวกันไปก่อนหน้า